บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของกระแสที่ละครมาแรงที่สุดณจุดนี้

เขาบอกว่าละครเรื่องบุภเพสันนิวาส
ใช่ไหมตอนนี้ที่กำลังออนแอร์กันอยู่แล้วก็
หลายคนติดกันงอมแงมทั่วบ้านทั่วเมืองนี้นะคะ
มีกระแสข่าวออกมาว่าโดนระงับฉายแล้วค่ะ
แต่บันเทิงไทยรัฐของเราด้วยความก็เป็น

คุณหน่องยืนยันแล้วว่าข่าวที่ออกมาเนี่ย

แล้วก็วันนี้ค่ะที่เห็นได้ชัดสุดเลยว่ากระแสอเจ้าแรงขนาดไหนคุณ
ดูได้จากบรรยากาศที่วัดชัยวัฒนารามวันนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะฮะ
นักท่องเที่ยวแต่งตัวกันด้วยเสื้อผ้าชุดไทยเรียนแบบแม่การะเกด
เรียนแบบพี่หมื่นเอาให้มากที่สุดเอาให้เนียนกันเลยนะคะ
ถ่ายภาพกันแบบสนุกสนานมีความสุขกันเลยทีเดียวค่ะ
จากวัดใหญ่ชัยมงคลแล้ววัดชัยวัฒนาราม
วัดพุทธไทยสวรรค์วัดเชิงท่าวัดพระศรีสันเพชร
รวมไปถึงโบราณสถานป้อมเพชรค่ะก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
เดินเที่ยวกันโดยเฉพาะช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
ตั้งแต่มีกระแสละครดังเรื่องการท่องเที่ยวเขาบอกว่าโอ้โหดีขึ้นมากเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวรายนี้นะคุณผู้ชมอย่างที่เราไปถ่ายมาเนี่ย
เขามาจากกรุงเทพค่ะมาจากที่เราอยู่กันนี่แหละค่ะ
บอกเลยว่ายอมรับเลยที่แต่งกายชุดไทยมาที่วัดก็เพราะว่าละครเรื่องนี้แหละ
เพราะว่าคนแรกที่ถูกวางตัวเอาไว้ก่อนหน้านี้

ก่อนหน้านี้เขาวางเอาไว้ว่าจะเป็นคุณชมพู่อารยานี่แหละค่ะ
นักข่าวก็เลยถามว่าโอ้โหพอมาเห็นแบบนี้

เห็นแบบนี้เสียดายหรือเปล่าไปฟังชมพู่กันค่ะ
จริงเสียดายตั้งแต่ตอนนู้นแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าก็มันก็หลายอย่างเพราะว่า
พี่หน่องก็วางตัวไว้นานมากจนเราก็แก่ลงทุกวัน
แล้วก็ตอนนั้นก็มีหลาย ๆ ก็มีหลาย ๆ มีหลาย ๆ อย่างเข้ามาด้วยเลย
ทั้งโปรเจกต์อื่นแล้วก็เรื่อง
เรื่องความพร้อมของเราอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างแต่ว่าก็ ก็
ก็อย่างที่บอกแหละชมว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ
อย่างที่เกิดขึ้นมันมีเหตุปัจจัยของมัน แล้วก็ อันนี้ก็คงเป็นบุพเพสันนิวาสของทีมงานเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะแต่ว่าหลายคนพอบอกว่าเออเห็นว่าเป็นชมพู่ก่อนหน้า นี้ใช่ ไหมคะ พอมองไปมองมาบอกว่าชมพู่เนี่ยอาจจะดูหน้าลูกครึ่งไปนิดนึงนะ คะเบลล่าเนี่ยอาจจะดูมีความเป็นไทยๆมากกว่าและด้วยวัยด้วยนะ อืม ค่ะ คุณค่ะ คุณ ค่ะใช่คุณแล้วก็ละครเรื่องนี้ติดต่อคุณชมพู่ไว้นานมากแล้วนะคะ

บุภเพสันนิวาสมันไม่ตรงกันมันตรงกับที่เบลล่านะคะ
ก็เลยนี่แหละโด่งดังเป็นพลุแตกเลยคุณนะคะ